กระทรวงสาธารณสุขนั้นยืนยันชัดเจนนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของลูกเรือทั้งหกคนนั้นมาจากขาดวิตามิน บี หนึ่ง อย่างรุนแรงไม่ใช่โรคระบาดดังนั้นอย่าตื่นตระหนกตกใจนะครับรวมทั้งให้คำแนะนำด้วยว่าจากนี้ไปก่อนลงเรือประมงไปทำอาชีพประกอบอาชีพประมงในทะเลนั้นให้เติมอาหารหรือเติมสารอาหาร
ธรนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวถึงความคืบหน้ากรณีลูกเรือประมงเสียชีวิต หก คน ระบุว่าในเบื้องต้นครับ อาการของผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตเกิดจากภาวะขาดวิตามิน บี หนึ่ง หรือว่าโรคเหน็บชา ไม่พบข้อบ่งชี้ว่าเป็นการระบาดของโรคติดเชื้อแต่อย่างใด โดยได้เก็บตัวอย่างเลือดจากผู้ป่วยทั้งก่อนและหลังการฉีดวิตามิน บี หนึ่ง เพื่อยืนยันภาวะขาดวิตา

พร้อมก่อนออกเรือประมง จัดเตรียมอาหารเสริมที่ทดแทนวิตามิน บี หนึ่ง เช่นข้าวซ้อมมือธัญพืช อาทิถั่วเขียว ถั่วแดง ถั่วเหลือง ถั่วลิสงดิบ นำขึ้นเรือไปด้วยนะครับ